ครับมาฟังผลการให้คะแนนของ กรรมการทั้งสามท่านครับ กรรมการสุวิทย์กาลีคิด กรรมการธนดลอยู่เบิก และพันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์ให้ฝ่ายแดงครับพยัคฆ์สี่สิบเก้า ฉมวกเพชรสี่สิบหกครับสามเสียงเอกฉันท์ครับ ครับ อืมเรียบร้อยเลยครับ ครับครับผม อืมเป็นไง แฝดจากแดนสตอ ไปแล้วหนึ่งฝา ยังเหลืออีกหนึ่งฝานะครับแล้วตัวนี้แหมเจอนัก

อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชกมาแล้ว หกสิบสี่ ครั้งชนะ สี่สิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนมังกรเพชรสกสุไหงยิมที่เวทีมวยรังสิตครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ชื่อกิติชัยบัวก้า อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดสุโขทัย ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สิบ ครั้ง
มุมแดงครับ คนเดิมเลยครับพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับโปรโมเตอร์ราชดำเนินครับ
ถอดมงคลให้กับสกัดเพชรครับมวยซ้ายนะครับสกัดเพชร
จังหวะฝีมือนะครับส่วนมุมน้ำเงินครับสจเล็กเมืองนนท์ไม่มานะครับ
ผู้ถอดนี่เสเอ็กซ์สอดำเนินครับ ให้กับปานเพชร
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
ยาวทั้งคู่นะครับน้ำเงินได้ลอยกว่ายกแรกครับ แม่ไปดู
คู่แรกพยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับแดงชนะคะแนนฉมวกเพชรเพชรสี่หมื่น
คู่นี้สกัดเพชรมุมแดงเนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นสกัดปานเพชรนะ
นี่แฝดผู้น้อง อ่านี่คู่แฝดกับไอ้เจ้าสมุจมวก เพชรนะเอออืม
แดงตัว นี้ชื่อสกัดเพชร น้ำเงิน ปานเพชรราย นี้สกัด เพชร
สุดท้ายนี่อาจจะพลาดไปนิดนึงแพ้ มังกรเพชรอืม

ปานเพชรนี่ก็สดเหลือเกินที่ต่อยรายการมวยเงินเงินล้านนะวันทรงชัย
จำได้มาลายเนี่ยแฟนคงนึกกันออกนะใช่
วันนั้นก็ไปชนะไทยรัฐก็เคยมาต่อยนะ
ไทยรัฐนี่เขาก็ชนะยอดขุนพลวันรายการใหญ่ก็ชนะเจ้าแรมบองอะ
ดูครับซ้ายกับขวาอีกแล้ว สนุก สนุกน่ารักเลย
เหนียวแน่นแข็งแกร่งนะวงในนะฝ่ายน้ำเงินหัวใจนี่เกินร้อย

แดง น้ำเงิน นี่ทรงมวยนี่เข่าในล้วนๆแหม คู่นี้ นี่
ว่าใครจะยุบเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
นัดสุดท้ายในวันนี้ โอ้ย

สกัดเพชรฝ่ายแดงสิทธิ์ของวิทยา
เดี๋ยวก็รู้จะเปลี่ยนชื่อเป็นสกัดปานเพชรไหมแดง
เอาดูดู

สมัยก่อนก็มีสกัดพรทวี

ต้องสอสกุลพันธ์ไงสมัยก่อนใช่ไหม

กัดเพชร มาเช้านี้ไปดูเจ๊กิ๊กคุมทีมมาเองเลยนะ

หนูควบคุมดูแลหมดไม่ให้เจ้าวิทย์ดู

วันที่หนึ่งก็วันทรงชัยราชดำเนิน

วันที่สามก็นัดยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ

พลอยวิทยากับลูกนิมิตและกิ่งซางกับร้อยเชิง
เพชรวิทยาบวกวันทรงชัย
โดยเฉพาะรายการนัดนี้โปรโมเตอร์ทรงชัย
เทให้หมดหน้าตักให้กับวิทยาไปเลย
ไปติดตามนะครับทั้งวันที่หนึ่งและวันที่สาม
วิทยาราชดำเนินวันจันทร์กับวันพุธ
แพ้ชนะก็ต้องลุ้นกันที่ปลายอีกคู่หนึ่งแล้วครับ

แข้งซ้ายเตะ ขยับ

ตีนซ้ายน้ำเงินยังนิ่งอยู่อะปานเพชร
เจอบ่อยอย่างนี้ก็ยุบได้เหมือนกันนะมวย

ไอ้นี่หมอนี่มันประเภทอันสามมันใส่เกียร์ห้าบาทด้วยเข่าอย่างเดียวอะ

ครับมวยคู่ที่สองเราได้ผ่านนะครับยกแรกครับ
ฝ่ายแดงสกัดเพชรฝ่ายน้ำเงินปานเพชร
สกัดเพชรนี่ต่อยหมัดซ้ายเข้าไป

โดนชวนปานเพชรนะครับโอ้

ทรงชัยรัตนสุบันและดรน็อตครับ

ไปปลายมาชนะน็อกด้วยเข่าย กที่

ยกสองเกมเข้มข้นและน้ำเงิน

ขยับขยับนี่กากระซวกในแล้วนะ

ง้างขวาไว้ก่อน ถอยหลังหกล้มนี่
ปานเพชรมวยเข้าอาชีพ
เขาเรียกว่าโอ้โหเจอซ้ายนี่เต็มนะลำตัว
น้ำเงินออกขวาไม่เข้าแต่ซ้ายคืนนี่เข้าเลยครับ

ปานเพชรว่าปะทะในแล้วเนี่ยจะต้านอยู่หรือเปล่านะครับ

ประเภทเขาเรียกว่าเกาะติดคิดตังค์นะว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่คือปานเพชรฝ่ายน้ำเงิน
จี้เหรอ จะซิวจี้ใช่ไหม เดิน อ่า

เตอมาติดในสู้ไหนละ

มวยเข่าเนี่ยยังแข็งแรงยังตีกันยากนะ

กดแขนสู้ถ้ายังกดแขนสู้นี่ยังตีไม่ได้
เป็นมวยที่เรียกว่าต่อยแล้วเปิดเกม

รอเชือกบาดหลังหลังบาดเชือกนี่ไม่เอาเขาไม่นิยมแล้วกรรมการโปรโมเตอร์ก็ไม่เอาด้วย
ตียากเหมือนกันนะ สกัดเพชร เนี่ยแดงถอยแล้ว
ขยับขยับแล้วออกตีนซ้ายนะสร้างจังหวะให้ตัวเอง
เนี่ยขยับขยับจะออกตีนซ้าย เห็นไหม ยึกยักยึกยักแข้ง

ขยับขยับสร้างจังหวะให้ตัวเองแล้วยืดตีนเลย
แต่รายนี้ยิ่งโดนยิ่งเดินนะ

โดนมากเท่าไหร่เดินมากเท่านั้นอย่างนั้นเถอะ

ไม่มีคำว่าหมดนี่คือโอ้โหเจอหมัดซ้าย

เวลา นี้มันอยู่ที่เกม สกัดเพชร

อาวุธที่สวยงามอะ ดูแล้วเนียนตานะ

ที่นำมาเสริมสร้างโดยทีมงานโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
แดงก็ชกถูกนะไม่แลกไม่ประกบเลย
ถ้าดันได้ดันออกระหว่างตีนซ้ายเนี่ยขยับ
การจัดการสร้างแต่ละปีแต่ละปีของวันทรงชัยนี่
มีดาวรุ่งขึ้นมาเยอะ ถีบทำลายจังหวะ
ดูครับแข้งซ้ายคอยเตะ เดินแล้ว
นี่ใจเจ๊ห้าบ้าด้วยเข่าอย่างเดียวอยู่แล้ว
ไม่สนนะไม่สนค้ำเลยค้ำแล้วแทงเห็นไหม
มาเริ่มเสียงเฮเริ่มแดงแล้ว
เป็นลูกถนัดของปานเพชรเลยนะครับลูกนี้
แทงแหลมเนี่ยแทงแหลมอย่างเดียวเลยดู

เสียบลิ้นปี่เสียบลิ้นปี่เสียบท้องน้อยแล้ว

เวลานี้อยู่ที่การยืนระยะของสกัดเพชร

โอ้ฝ่ายแดงสกัดเพชรนี่หวดแข้งซ้ายนี่
หนักแรงแรงเข้าลำตัวเลยครับ

ครับทางปานเพชรนี่โต้แข้งขวาคืน
ปานเพชรบอกว่าผมก็มีเหมือนกันนะ เนี่ยดูแซง

มาเตะมันแล้วเข้าเห็นดีเหลือเกินนะพี่ชัยนะ
ต้องชิงใครใครขึ้นก่อนได้เปรียบ ชิงจังหวะ

ข้นมาตั้งแต่ยกที่สองแล้วนะครับ
ยกที่สามครับยกนี้บนเวที
ใส่กันต่อครับยกที่สามเห็นเกมแล้วนะครับ
ยกสองพยายามจะเกาะในนะครับแล้วก็แทงแหลมสู้เลยครับ

ลานี้เข้าตำราแล้วเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
แต่ว่ากรรมการเท่านั้นเป็นผู้ที่ชี้ขาด
แข้งซ้ายยังเตะเหมือนเดิมสกัดเพชร
ช่วงจังหวะเข้าไปเกาะในของปานเพชรนี่น่าเสียวศอกของแดงเหลือเกิน

มันดื้อได้ตลอดด้วยปอดมันใหญ่
นี่ปานเพชรขยับเดินถีบทำลายจังหวะแข้งซ้ายคอยรอนะสกัดเพชร มวยน้ำเงินน่ะรับเยอะๆนะหลายๆครั้งขึ้นมาเนี่ยแทงชุดเดียวนี่มาเลยนะ

ต้องบังตีนซ้ายด้วยนะครับพอรับเยอะๆนี่ยุบ
จะว่าไปแล้วมวยอย่างนี้นะมันต่อยแล้วมันประทับใจ
สมกับที่มาออกทีวีให้แฟนมวยทางบ้านได้ดูกันนะนะ
มาเน้นเลยเน้นเลยเน้นในอย่างเดียวเลย
ยอมหรือเปล่าอ้าวเจอเข้าไปเต็มเต็ม
สกัดเพชรโอ้จับเค้นเน้นพลิกเหลี่ยมเท
สไตล์น้ำเงินนี่ไม่ใช่มวยประเภทเด้งตีนะครับ

โก่งแล้วแทงโก่งแล้วแทงนี่ค้ำแทงนี่ทำได้ดีเลย
มวยอย่างนี้นะถ้าหมดแรงนิดเดียวก็ถือว่าหยุดและแพ้ทันทีเหมือนกันนะ

ต่อยท้องต่อยท้องแล้วแทงด้วยซ้าย

แม่เวลาทางสกัดเพชรโต้ออกมานี่ชุดเนื้อเนื้อเลยนะครับ
โต้เด้งโต้เด้งเด้งตี
เดินต่อทีมงานสั่งเดินปานเพชร

ซ้ายแบบเนี้ย แต่ว่ามันมัน
แต่เวลาแทงมาแต่ละลูกนะ
งมาแต่ละลูกแหลมเฟี้ยวแหลมเฟี้ยวทุกลูก
ยุบหรือเปล่ายุบหรือไม่นะครับสกัดเพชร

อ่าออกลีลาออกลีลาต่อยท้อง

เจอขวาเหมือนกันถีบทำไมจังหวะ

ไม่เข้าใกล้เลยน้ำเงินต้องสืบให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงครับ

ยุบหรือไม่ยุบเท่านั้นแหละครับสกัดเพชร
ถ้าแดงวันนี้มาสู้ในน้ำเงินเหนื่อยตายเลย
แต่เวลาแทงแต่ละลูกนี่เสียงเฮมันดังจริงไง

ธรรมดาของคนที่เชียร์เชียร์มวยรอง

ยังมองไม่ยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบ
ดีกันคนละแบบอะซ้าย
ผิดจังหวะมาแล้วก็ซ้ายอย่างเดียว

หล่นไหม หล่นไหมเออ เกือบจะหล่น เกือบจะหล่น
ถ้าไม่ติดเชือกยุ่งเลยนะลูกเมื่อกี้

เจ้า เดินตลอดอะ เดินตลอดหมดยกที่สาม ครับมวยคู่ที่สองเราผ่านมาแล้วครับ
สามยกนี่ภาพช้ายกที่สามครับ

เข้าปั้มครับ นี่มี
วันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ ครับ ปานเพชรก็พยายามนะ
เสียบเข่าโต้นี่กระโดดเข่าลอยครับ

โดนเข้าไปเต็มหน้าเลยครับ

มุมแดงนี่ไม่ไม่ได้รับสองจ๊อปนะ ครับ

ไม่เคยสลับกันขึ้นชก แต่ว่า ตอนเข้าห้องไม่เหมือนกับอดีต

อดีตมีนักมวยสลับคนชกครับมีครับ

ยิ่งชกยิ่งมั่นใจด้วยดิแดง
สกัดเพชรเพชรสี่หมื่นในยกที่

น้ำเงินเหลืออย่างเดียวครับแทงแหลม

ซ้ายหมัดซ้ายถีบซ้ายศอกซ้าย
สกัดเพชรแต่ว่าไอ้เจ้าปานเพชรมันยังดื้อไม่เลิก

แทงด้วยซ้าย เอาลุ้นพยายามลงเอวลงไม่ได้ลงไม่ได้กินคอ
อาวุธทำท่าจะไม่เห็นเท่าไหร่แล้วนะ
อย่างน้ำเงินปานเพชรนี่กะต้องมีทีเด็ดทีขาด
คือแทงลูกเดียวแล้วหยุดแล้วช็อตไปเฉยอะนะ
มันต้องซื้อลูกนี้ลูกเดียวเลย เอาให้หยุดลูกเดียวนิ่งไปเลยเนี่ย
เวลานี้เท่ากับรอไอ้เจ้าจมูกเพชรไอ้สกัดเพชรนี่ยุบให้ได้
ใช่ ยุบหรือเปล่า
ขยับผิดจังหวะก็ซ้ายนี่ไง แดงซ้ายออกแล้วเนียนด้วย แต่ว่า
ต้องยอมรับหัวใจมันเกินร้อยจริง
กว่าเออดื้อไม่เลิกเลยรับเยอะนะ
เยอะดิ ยกที่แล้วโดนศอกเข้าไปเป๋เลยนะ
เข่าซ้ายศอกซ้ายแข้งซ้าย
สกัดเพชร แต่มันยังดื้อต่อแทงต่อนะครับปานเพชร
แต่ถ้ายุบนิดเดียวนะวิทยาเป็นเรื่องมาเจ๊กิ๊กต้องเลยว่าเดือดเลยล่ะ
แหลมทีเดียวจุกหยุดเข้าไปเนี่ยก็เรียบร้อย จังหวะขยับ
ออกลีลาออกลีลาเลยนี่แข้งซ้ายเตะมีขวาคอยโต้เหมือนกัน
ก็เป็นการโชว์ฝีมือเลยนะครับสกัดเพชร
ตั้งกำแพงคาตีไม่ได้ไพฑูรย์กบกลางกรรมการ
เข้ามาผิดเหลี่ยมนิดเดียวครับตีนซ้ายยาวเลย

แทงมาแต่ละเม็ดนี่เสียงเชียร์บรรดาพี่น้องแฟนมวยในเวทีนี่แรงเหลือเกินนะ
ก็กะเก่งเลยเก่งกำไรล่วงหน้ากะว่าแดงก็โดนแล้วต้องหยุดอะ

สะอึกเลยมีดักเกี่ยวเหลี่ยมหาเหลี่ยมพลิกเหลี่ยม
ปลายยกสามสิบวินาทีในปลายยกที่สี่

ปลายยกสี่ครับไพฑูรย์กบกลางผู้ชี้ขาดบนเวที
โชว์ชุดใหญ่เลย
ในคู่แรกครับพยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับได้เตะก้านคอ
สาม สี่ ห้านี่ดวนกันสนุกสุดท้ายแล้ว
พยักษ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับแดงชนะคะแนนไป
นี่เป็นคู่ที่สองยกที่สี่
น้ำเงินนี่ยังหาช่องเกาะในยังแทงไม่ได้ครับ

หมดยกสี่

โอ้โหนี่ต่อยเข้าไปน้ำกระจายเลยครับ

ทางด้านสกัดเพชรมีโต้แข้งซ้ายสับศอก อุ้ย

ปานเพชรนี่โดนเยอะนะครับ รับเยอะเลยอาวุธครับ

ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย โดนอวบ

เดินไปเดินมาหลงเหลี่ยมซะแล้วนะครับ

มีเวลาอีกสามนาทีครับสำหรับนักมวยทั้งคู่

แม่ไม้งามเมื่อขวานบินหรือเปล่า

มันจะมีปฏิหารเกิดขึ้น

เกิดขึ้นกับมวยคู่นี้หรือเปล่า

ไอ้เจ้าปานเพชรนะ ไม่ท้อไม่หยุดไม่นิ่ง

เพราะอาชีพล้วนเลยคือเข่าในอย่างเดียวนะ

เชิงไม่สนคือจะชนอย่างเดียวไง

ก็ถือเห็นเห็นถึงความตั้งใจนะ
แต่แดงมันมาเร็วดิวันนี้มาฉลาดเลย

จริงคู่แรกทางจมวกเพชรก็มาดีแต่ไปพลาดเอง
ไม่งั้นได้ดวนกันสนุกกว่านี้เยอะเลย ถ้าไม่นับก็
สนุกเลยอะ นะ แข้งขวาเตะ โต้ด้วยซ้ายโต้ด้วยซ้ายก็ยังมีเสียวนะนะ เจอไปแทงไปเจอไปนี่ถ้าถ้าอย่าออก
เป็นเรื่องได้นะ ถ้าออกอาการให้เห็นเนี่ยก็เจ้าคุณเอ้ยบอกมวยพลิกแล้ว เพราะมวยแบบเนี้ยลักษณะคือมันต้องมีที่เด็ดที่ขาดอะ
ประเภทแทงแหลมเข้าไปทิ้งแล้วหยุดแล้วแล้วนิ่งไปเฉย
อย่างนี้แซงโค้งเลย
มันพยายามดีเหลือเกินนะไอ้เจ้า ชมวกเพชร

กันว่ายังไง เอาปานเพชรปานเพชร

วยตะโกนเลยสั่งเดินไวเดินรีบเร็ว

ทั้งสองคู่เลยนะ คู่แรกก็ใช้อาบเลยเจ้าชมวกเพชรมาเจ้าปานเพชร
เช่นเดียวกันไม่ต้องดื่มนะน้ำเก๊กฮวยใบบุก

ตีนสุดท้ายยอมเลย

เดี๋ยวคู่ต่อไปเราจะได้ชมมวยใหญ่นะ

ของไอ้เจ้า อู๊ดอุบลนะ

เที่ยวนี้มาซ้อมอยู่ที่ชห้าพยักษ์นะ

ผู้ชนะก็เป็นทางด้านสกัดเพชร

เป็นฝ่ายชนะคะแนนสวยงามครับ